มาต่อกันที่พระเอกหน้าไทยร่างใหญ่บึกบึนเรื่องบูให้บอกเขา
พี่เอกรังซีโรธแต่ว่าคราวนี้บู๊จนได้เรื่องเจ็บตัวค่ะคุณผู้ชมค่ะ

คิวกันนิดหน่อยคุณกลางกองถ่ายเลยต้องบอกว่าพลาดท่าเสียทีนะคะ
สำหรับพระเอกนักบูเอกรังซีโรธ
ระหว่างการถ่ายทำละครฉากต่อสู้กับนักแสดงเอ็กซ์ตราฝรั่งไซส์ยักษ์ใหญ่เขาว่างั้น
เกิดผิดคิ้วขึ้นมาจนได้รับอุบัติเหตุเอ็นข้อเท้าด้านขวาฉีกคุณ
ไม่ธรรมดานะคือเจ็บหนักเหมือนกันเพราะว่าต้องพักนานกว่าสามเดือนเลยทีเดียว
แต่ว่าแฟนละครไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยพี่เอกบอกว่ากลับมาเข้าฉากบูธตามเดิมได้แล้ว
ซึ่งเผยว่าต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น
เนื่องจากตอนนี้เอ็นข้อเท้ามันยังไม่แข็งแรงเหมือนเดิมค่ะ
ข้อเท้าฉีกมาสามเดือนแล้วครับคุณอาให้พักสามเดือน
แต่ก็ยังแวะมาถ่ายฉากนั่งโต๊ะคุยกันเบาอะไรอย่างนี้ก็ยังถ่ายได้
ตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมก็ยังมียังมีอาการที่ที่ต้องระวังอยู่
ก็ต้องใส่ safe ที่ข้อเท้าเวลาบู๊ครับตอนนี้ห้ามพลิก ห้ามพลิกอีกถ้าพลิกอีกมันตอนนี้เอ็น
ยังอ่อนแออยู่ยังไม่ได้แข็งแรงมากอย่างเงี้ยก็จะจะมีปัญหาตรง

แล้วเหยียบก้อนหินแล้วลื่นแล้วพลิกเนี่ยอันนี้มันจะอันตราย

เดือนนี้ไม่ธรรมดานะหายไวนะพี่เอกเดี๋ยวแฟนคิดถึง